ไปฝุ่นละอองไงพี่บุ๋มปนัดดา
เออนะคะเพราะว่าเรื่องนี้โอ้โหมันเยอะมากจริงคุณผู้ชม

นางก็ยังบอกว่ายังเล่นละครอยู่ล่าสุดรับละครเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้กำลังซีเรียสมากนางโพสต์ลงไอจีนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองมันเยอะแยะมากมายค่ะ
แล้วพี่บุ๋มบอกด้วยนะคะว่าการแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ใส่แมสเท่านั้นค่ะ
มันต้องแก้ที่ต้นเหตุขอพูดในฐานะที่แบบว่าดูแลสังคมเลย

ฟังพี่บุ๋มพูดถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
การแก้ปัญหาหาหน้ากากใส่มันแค่ปลายเหตุ
แต่ต้นเหตุที่แท้จริงมันต้องถึงเวลาแล้วค่ะ
ที่เราจะใช้ให้โรงงานต่างเนี่ย

คือมันถึงเวลาที่เราทุกคนต้องทำงานกันจริงจัง
การที่ประชาชนทุกคนอย่างตัวพวกเราเองเนี่ย

แต่พี่น้องประชาชนอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ตามข้างถนน

แล้วต้องยืนสูดอากาศอย่างนั้น

เนี่ยมันต้องหาวิธีการว่าเราจะทำยังไง
ไม่ใช่แค่แค่ไปเห็นมาบอกให้ประชาชนใส่หน้ากาก
แต่มันต้องไปที่ต้นเหตุได้สักที
พูดดีมากนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะแม่ดิฉัน เต็มด้วยนะคะ
แม่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีค่ะบ้านอยู่บึงกลุ่ม
วันก่อนมาเจอที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
แม่บอกว่าแม่ก็เป็นหนักนี่คือแคะจมูกออกมาแบบดำหมดเลย
ตอนนี้ต้องสั่งแบบคนในบ้านห้ามออกกลางแจ้งเลยนะคะ
ไปฟังแม่ตุ๊กดวงตาพูดถึงมลภาวะทางพิษทางเขตบึงกลุ่มเลยค่ะ
ก็ร้อยกว่าตอนนี้ไปดูเลยค่ะ อืม อันตรายมากแม่
ช่วงนี้ตลกมากเราก็มีความรู้สึกเราเอ๊ะอุปทานหรือเปล่า
ทำไมเราจมูกแห้งจมูกแห้งเราก็ลองฮึออกมา

ตอนนี้ตื่นมาปกติเราก็จะปิดแอร์แล้วเราก็จะเปิดหน้าต่าง
ตอนนี้ปิดแอร์แล้วไม่เปิดหน้าต่างก็เปิดพัดลมให้ลูกแทน
บอกไม่เปิดหน้าต่างช่วงนี้แล้วก็ห้ามคุณแม่ออกมานั่งหน้าบ้านเด็ดขาด
เป็นอะไรคะ เป็นตุ๊ดแม่แซวเล่น เฮ้ย ไม่วัน นี้ไม่สบาย ช่วงนี้ อากาศไม่ค่อยดีเนาะ
เขาบอกว่าวันนี้มันอากาศที่กรุงเทพอาจจะแบบเป็นหนักสาหัสเหมือนกัน
นี่ไงคุณเจวรปัตรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปหวั่นแล้ว

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเอง